พาไปที่จังหวัดมหาสารคาม

แต่ว่าทำค่ายมวยไปทำค่ายมวยมาเฮ้ยทำไมถึงกลายเป็นร้านกาแฟได้ล่ะครับเนี่ย
นี่นี่พาไปที่นี่ค่ายมวยดังด้วยนะ
แต่เรื่องของเรื่องมีร้านกาแฟหลบซ่อนอยู่ในนี้

นี่คือร้านแคมป์แอนด์คาเฟ่ดาบรัน
เป็นคาเฟ่แห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ข้างในค่ายมวยดาบรันสารคาม
ว้าว ไอ้ค่ายมวยนี้ดังนะจะบอกให้
ค่ายมวยเนี่ยอยู่ที่ริมถนนสายทางหลวง สองสามหกเจ็ด กม.
ทางไปอบตลาดพัฒนาจังหวัดมหาสารคามนั่นแหละ
นี่เดินไปเดินมาคุณเจอแล้ว เจอแล้วเจอ

ไซค์ไปเมื่อสักครู่แล้วต้องไปหานวมมาต่อยด้วย ไปไปไปร้านกาแฟกันเขามีของหวานได้ลิ้มลองด้วยนะ เออไปร้านกาแฟก่อนคุณ ไม่นี่หรอ
จะเป็นอาหารไทยนี่อันนี้ไม่ใช่ของหวานนะ อันนี้ของคาวก่อน อันนี้ของคาว
เจอกระสอบซ้ายเป็นเมื่อสักครู่แล้วต้องไปหานัวมาต่อยด้วย
อดไอเดียจริงคาเฟ่แห่งนี้เขาบอกว่าก่อน
ที่จะมาเป็นคาเฟ่เขาเป็นค่ายมวยอย่างที่ผมบอกกันแหละครับคุณผู้ชมครับ
คนนี้แหละครับ โอ้นี่นี่เอง

ปั๊บปั๊บนี่อย่างนี้เลย
ค่ายมวยเนี่ยเขาบอกว่ามีนักมวยในค่ายประมาณสิบกว่าคนได้นะ

ก็โอ้โหช่วงนี้ขึ้นชกไม่ได้เลย

ทำยังไงดีก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ในค่ายมวยเป็นคาเฟ่
เพื่อสร้างรายได้จะได้จุนเจือลูกน้องได้ด้วยนะครับ
ภายในร้านนะครับคุณผู้ชม
คุณจะยังได้เห็นอุปกรณ์มวยไทยเนี่ยนะครับ
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ครบนะ
เขาไม่ได้เลิกกิจการเรื่องของค่ายมวยนะ
ยังทำอยู่นวมบ้างกระสอบทรายบ้างเพียบไปหมดเลย
แล้วของเก่าของแก่ที่เขาเก็บเอาไว้ก็มีเหมือนกัน

ไงระวังสั่งอย่างนั้นจะคาบ้านนะ

ชาชาชาชาชา เออใช่ เออหมายถึงว่าจะสั่งชาเย็น ระวังจะได้ชาชัก เออเอาเอาเอาดี ชาไปหมดแล้ว
ดีงามมากเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะสนามมวยมาเป็นคาเฟ่ตามยุคตามสมัยนะฮะ